เอกหล่อขั้นเทพค่ะประกาศขายบอกลาแล้วจ้า
สำหรับบิ๊กไบท์นะคะใช้มา ห้า ปีค่ะ
ก็ให้เหตุผลแบบนี้เลยว่าช่วงนี้มันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์เท่าไหร่
เพราะว่าตอนนี้เขาอินกับเรื่องการขี่จักรยานมากกว่าค่ะคุณผู้ชม
ถึงขนาดเอ่ยปากว่าการขายครั้งนี้ก็คงจะขาดทุนไม่น้อยนะ
เพราะว่าลงทุนไปเยอะค่ะแต่งหนักมาก
แต่ถ้าหากรถคันนี้นะตกไปอยู่ในมือของคนที่ชื่นชอบค่ะ
แล้วก็ได้ใช้งานอย่างเต็มศักยภาพนะ
เจ้าตัวก็จะรู้สึกยินดีมากค่ะ
ไม่ได้ขับเลยซื้อมาห้าปีขับไปสองร้อยโล
ผมเป็นคนชอบนะครับผมเป็นคนชอบมอเตอร์
รู้สึกว่าผมอาจจะไม่เหมาะ
คือชอบขัดจักรยานมากกว่าตอนนี้
รู้สึกว่าจักรยานมันหนึ่งมันได้แรงด้วย
แล้วมันมันได้สมาธิจริงผมรักคันนี้นะแล้วมัน
คือทุกคนบอกว่าถ้าแต่งไปสักขนาดนี้ทำใจเลยขัดทุนแน่นอน
ขาดทุนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองว่าน่าจะให้คนที่เขาเหมาะกับกับมันอะ
น้องเป็นห่วงครับน้องน้อง ไม่ใช่ขนาดนั้นเขาไม่เคยห้ามเราแต่ว่าเอาแค่รถยนต์อย่างเงี้ยเขายังบอกเลยว่า ไม่ให้เราขี่หรือเปล่าเออขาย
ขับช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็เป็นห่วงส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องพูดก็เป็นห่วงอยู่แล้ว
แล้วก็ กลับมาเดี๋ยวไอ้นี่ซ้นเดี๋ยวไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยวันก่อนก็ซี่โครงซี่สุดท้ายล้าวครับ เขาก็บอกต้องพี่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
ดูจากที่เล่ามาแล้วฟังจากที่เล่ามาแล้วก็น่าจะเป็นห่วงจริงค่ะเมเทิลก็โอ๊ยนะคะเป็นห่วงนะจ๊ะเอ
ส่วนเรื่องผลงานละครของเจ้าตัวค่ะที่มีการยิงทีเซอร์ออกมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็ยังไม่ได้ฉายค่ะ
จนถูกมองว่ามีแนวโน้มจะถูกดองหรือเปล่าหนุ่มโดมค่ะเผยสั้นๆนะว่าเชื่อมั่นเหตุผลในการตัดสินใจของผู้ใหญ่ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไม่นานเกินรอคงจะได้ชมละครเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนคุณผู้ชม
ของแบบนี้ก็ต้องรอกันหน่อยนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาแล้วก็จังหวะจริงค่ะ
แต่ว่าคุณโดมยืนยันแบบนี้แล้วนะคะก็แฟนก็รอรุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ
ในเรื่องรถนี้อาจจะคิดได้อีกแง่หนึ่งเพราะว่ามีสาวเมธันข้างกาย
แล้วก็เร็วนี้อาจจะมีข่าวดีในความเป็นครอบครัวอาจจะต้องเสียสละบางอย่าง
อาจจะต้องมาขับรถยนต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าไปเป็นแพ็คเกจครอบครัวนะคะ